เป็นแบบนี้

เออแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าเป็นจังหวะตกหลุมรักที่แบบว่าเวอร์ชันแบบใหม่แบบสับจริง

ต้องบอกว่างานนี้นะร้องสดนะคะแฟนเพลงเนี่ยโอ้โห
บอกว่าเป็นเพลงจังหวะตกหลุมรักที่น่ารักน่าชังเหลือเกินจริง

ไม่ได้จริง ให้สับสน และหวั่นไหว

จริงค่ะ เสียงเพราะเกินไป
จะขอร้องสดให้ฟังได้ไหม
คิมอะไม่ได้ร้องเพลงมานานมากแล้วค่ะ

รักเป็นอย่างนี้ เสียเวลาที่ที่ได้

รักละมุนละไมนะคะ เขาร้องสดมาก
อย่าตัดภาพมาที่แจ็คเกอรีน เพราะตกรุมรัก เป็นแบบนี้
พร้อมไหมเชอรี่พร้อมไหม เพราะอะไรถึงยังไม่หยุดร้อง แจ๊กกะลีน
หายใจลึกๆเดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้านเปลี่ยนช่องเดี๋ยวชาวบ้านเปลี่ยนช่อง
ค่ะคุณผู้ชมนะคะร้องเพลงเสร็จปุ๊บนะคะ
ว่าที่เจ้าสาวคนสวยคิมเบอร์รี่นะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับพี่นักข่าวค่ะ
ถึงภาพพรีเวดดิ้งที่พี่สาวของคิมเบอร์รี่ถ่ายให้ที่อิตาลี
มันน่ารักมากนะคะสาวคิมบอกว่าภาพออกมาอาจจะดูสวยนะคุณผู้ชม
แต่เบื้องหลังเธอใช้คำว่ายังไงทรมาน
พอช่วงที่ถ่ายนั้นนะคะคิมกับหมากสลับกันป่วย
แถมวันที่ถ่ายพรีเวดดิ้งเนี่ยกว่าจะได้เห็นฟ้าใสๆแบบนี้ฝนตกหนัก
โชคดีมากตอนท้ายน่ะแสงนงแสงแดดก็ยังมา
ก็เลยได้แชร์ภาพประทับใจกันไปค่ะ
ส่วนการเตรียมงานแต่งค่ะตอนนี้คิมเบอร์รี่ใช้คำว่าหมกมุ่นค่ะ

ชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวยังไม่รู้เลย
ไปลองอยู่ค่ะทำทุกอย่างดิวทุกอย่าง
มือแบบแข็งหมดแล้วนะคะตอบเมลไงเมืองนอก
เสร็จซึบซับนะคะทุกวันก็ชึบชับนึกแต่ในใจ

ซึ่งพี่หมากเองนะคะก็ซัพพอร์ตสุดพลังค่ะ
รับบทป่าเปไม่อั้น
วินาทีนะคะงบจะแต่งจะบานปลายขนาดไหน

ส่วนโมเมนต์ล่าสุดเลยเพื่อนรักณเดชน์ยายาขอแต่งงานนั้น

เตรียมกับณเดชน์มา สี่ห้า เดือนแล้วพี่

แบบว่าพูดง่ายคือแบบโกหกเพื่อนเยอะมาก
คือตอนแรกบอกว่ากลับเมืองไทยแล้วจริงรออยู่ที่อิตาลี
แล้วสาวคิมเนี่ยก็ฝากถึงยายาด้วยนะคะว่า

มาก อะไรที่

เป็นแหวนมั่นวงที่สองนะ
พี่หมากพี่หมากเขาให้นะคะหลังจากที่กลับจากที่อิตาลีค่ะ
พร้อมโชว์ลีลาการอวดแหวนเพชรเม็ดเป้ง
เอิ๊กอาร์กเรียนแบบเพื่อนรักยายาไปเลย
คุณผู้ชมดูช็อตนั้นกันหน่อยนี่ไงโอ้ยสวยจังเลย
ใส่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
จริงมีสองวงก็คือวงที่ขออีกวงหนึ่งค่ะ
อันนี้คือวงที่พี่หมากก็ให้หลังจากที่กลับมาแล้ว
ย่านั้นก็ย่านั้นก็โอ้โห บางทีเราก็หมั่นไส้เพื่อนเราเหมือนกันนะคะเราก็แบบ ก็บอกนางตรงๆเลยเกินไปแล้วนะ นางทำเล็บไปแล้วเราก็แบบ รู้แน่นอน แซวกันบอกว่าคือแบบว่าน้องย่าคือ

แบบว่าสะอาดสะอาดใช่ไหมคะแต่ว่ารอบนี้คือแบบว่าเป็นเล็บแบบตะไบ

พื่อนแซวกันนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นว่าที่เจ้า
สาวที่สวยทั้งคู่เลย ใช่เขาออร่ามาแต่ไกล เราไม่ควร

ไปปฏิบัติธรรมชุดขาวทุกวันขนาดเรส
สวยทำเล็บหวานเอาไว้ตลอด
พอมีแหวนเพชรปุ๊บอุ๊ยพอดีเลยอะ

หยุดฝันหยุดจินตนาการหยุดความคิดพวกนั้นเอาไว้เถอะ